สวัสดีค่ะไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์วันนี้ขวัญจะพามาพูดคุยกับวงดนตรีในตำนาน
แต่งตัวมาขนาดนี้ไม่บอกก็รู้นะคะว่าต้องเป็นวงคาราบาวอย่างแน่นอน
กลับมาครั้งนี้ค่ะพวกเขาเตรียมความพิเศษมาฝากแฟนๆด้วยเป็นคอนเสิร์ตครบรอบ สามสิบห้า ปีค่ะ
แหมพูดมาขนาดนี้แล้วจะรอช้าอยู่ใยไปคุยกับพี่ๆวงคาราบาวดีกว่าค่ะ มาร่วมกันร้องบรรเลงมาร่วมกันร้องบรรเลงร้อง บรรเลงบนเพลงคาราบาวมาร่วมกันร้องบรรเลง
กันร้องบรรเลงร้องบรรเลงมนต์เพลงคาราบาว มาร้องเพลงกล่อมใจให้แข็งขันให้ กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับคอนเสิร์ตที่ทุกคนรอคอยค่ะ กับวงดนตรีในตำนานคาราบาว
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพิเศษจริงๆ เพราะว่าครบรอบ สามสิบห้า ปีนะคะ และตอนนี้ค่ะขวัญก็อยู่กับพี่ๆคาราบาวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ

กลับมาครั้งนี้ขวัญว่ามีความพิเศษอะไรมาฝากแฟนๆมากมายอย่างแน่นอนเลยพี่แอดพอจะเล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมคะเกี่ยวกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็ มีความยิ่งใหญ่ของคอนเสิร์ตนะฮะแบบที่เราตั้งใจไว้อยากจะ โชว์นะครับเพราะ ว่าเป็น วาระถึง สามสิบห้า ปีแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า ค่ะ อืม

ไม่ อืม นะครับเราต้องทำให้มันยิ่งใหญ่ แล้วก็ยังมีเพื่อนพวกเรา ก็คือศิลปินรับเชิญซึ่งจะ แบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของคาราบาวยุคแรกๆเลย ค่ะ

ครับ กลุ่มที่สองก็เป็นศิลปินรุ่นอะไร อ่า

เพื่อนๆคาราบาวนั่นแหละครับอย่างเช่นพี่ หงา อ่า

นะครับที่เคยทำงานร่วมกับ ครับแล้วก็ อืม

ไม่เคยเอาเพลงคาราบาลไปเล่น
และที่สำคัญก็คือน้องเจงน้อง

แหม่เสียดายจริงค่ะพี่
พี่เล็กล่ะคะ ครั้งนี้ค่ะ มีความพิเศษอะไรมาฝากแฟนๆไหมคะ?
แตกต่างจากคอนเสิร์ตครั้งก่อนยังไงบ้าง?
ช่วงเนี้ย เราเริ่มที่จะเปลี่ยนชื่อเพลง
ที่ใช้กันมาหลายๆปีเนี่ยช่วงนี้เราเริ่มเปลี่ยนคิวเพลงแล้ว
ก็เหมือนกับเป็นการซ้อมเพื่อเตรียมตัวที่จะเป็นคอนเสิร์ต

เช่นตอนนี้ลูกบ้างเนออะไรเงี้ย
เพลงแรงคอยก็มันเป็น สามช่าคาราบาวมโน ค่ะ
แต่ว่าเพลงที่ฮิตที่เราเนี่ยคุ้นเคยก็ยังมาอยู่ในคอนเสิร์ตครั้งนี้อยู่

มีการเปลี่ยนแปลงทำใหม่หรือว่ายังไงบ้างคะ
ก็พอเอามาเล่นใหม่แล้วก็เรียบเรียงกันใหม่
มีซอบ้างมีเป็นมีเปียโนเสริมบ้างมีคีย์บอร์ดเสริม
บางบางเพลงก็ใส่เครื่องเป่าเข้าไป ครับคือมาทำใหม่ ค่ะ
ให้มันแปลกไปจาก original
ให้มันสนุกมากยิ่งขึ้น ให้มันโจ๊ะมากยิ่งขึ้นนะคะ
ต้องโจ๊ะที่สามชาติอยู่แล้ว
แฟนเข้าใจว่าผลิตผลคนไทยเราใช้เอง
ทำเองตัดเย็บเสื้อผ้า
กางโกงกางเกงกางเกงยีน
แล้วขึ้นเครื่องบินไปส่งเข้ามา
คนไทยได้หน้าฝรั่งมังค่าได้เงิน
คาราบาลอยู่กับคู่กับคนไทยมาเลยนะ สามสิบห้า ปี
พี่อาร์ตคิดว่าเสน่ห์ของคาราบาว นะคะ

ฟนเหนียวแน่นมากมายขนาดนี้

กี่ยุคกี่สมัยมันก็คนมันก็ยังกินข้าวแกงกันอยู่

ยุคแฮมเบอร์เกอร์ยุคอะไรแล้ว ค่ะ

คนไทยเราก็ต้องกินข้าวแกง
บทเพลงของคาราบาลเปรียบเสมือนข้าวแกง
แต่ละจานแต่ละจานที่มันคุ้นชิน
แล้วมันมีเรื่องราวที่เป็นความจริงมัน

มันไม่ใช่เสียงแค่เสียงตะโกน
ร้องเอามันหรือร้องเล่นแล้วก็ตกยุคตกสมัยไป

ยังมีเป็นรายการพิเศษด้วย
ที่จะทำให้รู้จักพี่ๆวงคาราบาวมากขึ้นนะคะ
เราจะได้เห็นพี่เทียรี่ในรู้จักมากขึ้น

ในรายการนี้แบบเดิม

ว้าย แต่ว่ายน้ำ

อัดการอัดรายการที่ผ่านมาเนี่ยสนุกไหมคะ
ได้พูดคุยกับเรื่องคาราบาลมากขึ้น

คือคาราบาวเนี่ยเป็นวงที่ของพี่หมอเดินสายมาตลอด
เป็นเมืองที่ เดินทางมาตลอดตั้งแต่เริ่มวันแรกๆ
เราเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์จากการเดินทาง
มาปรับปรุงวิธีการเล่นการระบาด
ซึ่งผมแทบจะกล้าพูดได้เลยว่า
ในเมืองไทยมันมีไม่กี่วงที่มีงานแสดงทุกวัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นวงอื่นเนี่ย
เวลาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เขาจึงต้องซ้อมกัน
ของเราเนี่ยเราพร้อมต่อหน้าคนดูตลอดอะไรเงี้ย

แต่ละที่แต่ละที่เนี่ยผมเชื่อว่า
หลายคนไม่เคยไม่เคยได้เห็นแบบ
เพราะว่า บึงกระมังเนี่ย
คนที่เป็นแฟนเพลงนี่มีหลายรุ่นมากเลยนะครับ
มีตั้งแต่แบบแก่กว่าผม
เล่าผมฟังว่า พอเขาจำความ
บ้านแล้วฟังเพลงเนี่ยฟังเพลงคาราบาวเลย เนี่ยเราเราว่าเราได้

ด้วย แล้วแฟนเพลงแบบนี้เวลามาฟังเนี่ย

อันนี้พี่แอดได้พูดคุยกับชาวต่างชาติไงว่า
จากคาราบาวเลยเหรอพี่ เคยเห็นไหม
คาราบาว วัดกลางอกมั่งแขนนี่

คาราบาว เพราะว่าหนึ่งเขามาเมืองไทยเนี่ย ถ้าจะ
มีปฏิสัมพันธ์กับคนไทยนะครับแล้วคนไทยพื้นฐานก็จะฟังคาราบาวอยู่แล้ว
เขารู้สึกรับได้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันมันไม่ใช่ฝรั่ง
เพลงไทยส่วนใหญ่ลองฟังดูดีๆมันจะเป็นเพลงฝรั่งที่มีเนื้อไทย
แต่เพลงคาราบาลมันเป็นแบบแบบของคาราบาล
มันเป็นแบบเป็นความเป็นไทยมีความเป็นไทยค่อนข้างสูงแล้วก็
เขาจะชอบเพราะถ้าถ้าเขาจะฟังเพลงฝรั่ง

ฝรั่งให้การต้อนรับเราค่อนข้างมาก ค่ะ
แต่อย่างว่าแหละครับอุปสรรคมันอยู่ที่ภาษา
คือเราใช้ภาษาไทย ค่ะ
แต่สำหรับขวัญไม่เป็นอุปสรรคเลยนะ

มันเข้าถึงมากเลยค่ะแล้วก็เต้นสนุกมากเลย
ฝากไปถึงแฟนๆหน่อยค่ะ ที่จะมาเจอกันในวันที่

นี้นะคะ ตกเจอกันแน่นอนครับ

บัตรซื้อได้ทุกทุกที่นะครับเท่าไหร่ก็ไปหาดูเอง ค่ะ

วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่คาราบาลมากเลยนะคะ
วันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะที่ได้พูดคุยด้วย
เกี่ยวกับคอนเสิร์ตครบรอบ สามสิบห้า ปีครั้งนี้
รับรองนะคะว่าแฟนๆคาราบาวต้องไปเจอกันในวันที่
สิงหาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ